นักวิชาการจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยออกมาระบุว่าอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้ามีความเป็นไปได้
ว่าจะมีการเกิดแผ่นดินไหวขนาดเจ็ดนะครับในรอยเลื่อนที่ประเทศไทยรวมทั้งพม่าด้วยครับ
นายปัญญาจารุสิรินักวิชาการจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยออกมาเปิดเผยว่า
เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นและเอกวาดอร์เป็นเรื่องปกติ
ไม่ใช่เกิดด้วยความบังเอิญซึ่งจะไม่กระทบถึงประเทศไทยนะครับ
แต่จากการศึกษาวิจัยพบว่ามีรอยเลื่อน ห้าถึงหก แห่งทั่วโลก
มีโอกาสจะเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขนาด เจ็ด อีก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปีข้างหน้า
โดยเฉพาะรอยเลื่อนสกายในพม่าซึ่งเป็นรอยเลื่อนที่มีขนาดใหญ่ที่ทรงพลังและพาดผ่านบริเวณเมืองสำคัญ
เช่นย่างกุ้งเนปิดอร์แล้วก็อีกหลายเมืองครับ
หากเกิดขึ้นจะทำให้พม่านั้นเสียหายเกือบทั้งประเทศ
และจะส่งผลกระทบถึงประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันตกและภาคใต้